เพราะว่าแฟนคู่นี้ผู้ชายขับรถแล้วผู้หญิงนั่งมาด้วย
ปรากฏว่าตอนที่ขับรถมาเจออะไรจากทางฝั่งซ้าย

มันแวบเดียวอะมันคือเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ
ตอนแรกนะผมดูคลิปนี้เต็มผมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์ไซค
คันข้างหน้าหรือเปล่าจะไปเฉียวไปชนกันหรือเปล่า

คือรถเขาก็ขับมาตามทางปกติคุณผู้ชม
สะพานตรงนี้คือตรงอรุณอมรินทร์นะคะที่จะไปทางมุ่งหน้าแยกศิริราชอะ นี่ฮะ

กำลังข้ามสะพานแล้วข้าม สะพานแล้ว ใช่ ค่ะลูกศรแดงตรงเนี้ย
ตอนขับมาล่ะอุ้ย มันคือป้ายที่ห้ามมอเตอร์ไซค์ โอ้ย

แล้วจู่มันก็ล้มลงมาใส่หน้ารถของเธอก็กรี๊ดลั่นสิคะ
นี่ดีนะเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรรุนแรงไปกว่านี้
ครับแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบกรกฎาแล้วนะ
ช่วงบ่าย จนถึงตอนนี้คุณเดือนธันวาแล้วอะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะติดต่อกับทางผู้รับเหมาที่รับผิดชอบป้ายนี้
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายผู้ชายก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ

แต่ทีนี้ต้องหานะเจ้าของป้ายมารับผิดชอบหน่อย
คุณติดตั้งยังไงเนี่ยแม่ติดตั้งไม่ดีหรือเปล่า
วันดีคืนดีมันโค้นลงมาแบบนี้อันตรายมาก
ใช่ค่ะแต่เธอบอกว่าตอนที่ติดต่อกับผู้รับเหมาที่รับผิดชอบ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมค่าทำขวัญทางเราจะจ่ายให้ครับ
แต่ยอดจ่ายคงไม่ถึงตามที่ขอมานะ

อยากให้ทางบริษัทแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้หน่อย
ทำไมกลายเป็นว่าฉันเป็นผู้เสียหายนะ
แต่ต้องเป็นคนเดินเรื่องเองหมดทุกอย่างเลย
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคือทิ้งท้ายไว้ด้วยนะ
ว่าเธอฟังคำตอบแบบนี้มาแล้วก็เจ็บแล้วก็จุกมาก

ตอนเกิดเหตุนะไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่ไม่เจ็บไม่จุก

จากคำตอบที่เขาไม่ยอมชดเชยเยียวยาให้ตามที่ขอไปนะฮะ ใช่ค่ะ